คุดซุดไปรอบหนึ่งแล้วคราวนี้เป็นคิวของชาวสวนลำไยฮะทำแทบตายปลูกแทบตายสุดท้ายแล้วราคาดิ่งเหว
มองซ้ายมองขวาคว้าไม้ฟาดลำไยประชดชีวิตฮะ
คนมันบ้าครับ คนมันบ้า
แทงเอาอยู่ใน ใจแทงเฝ้าเอาลงเฝ้าเอาลง แทงลง

อันนี้คือไม่ใช่ฟาดแล้วไปเก็บที่พื้นนะฮะไม่ใช่นะ
อันนี้คือตั้งใจประชดเลยฟาดให้เสียหายเลยเพราะอะไร
ราคาลำไยมันตกมันต่ำมันล่ำเลี่ยดินจริงฮะ
เหตุการณ์นี้ชาวสวนลำไยที่บ้านหนองช้างคืนหมู่สี่ตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองลำพูน
ก็คือจังหวัดลำพูนครับคว้าไม้มาฟาดใส่เลยฟาดแหลกลาเลยครับ
เพราะอะไรแล้วคนคนที่โพสต์เนี่ยประชดแถมไปด้วยนะ
ลำไยราคาแพงเลยรีบเอาลงกลัวไม่ทันราคา
แต่จริงราคามันดิ่งมากนี่คือการประชดครับ
จากเขี้ยวพยักษ์หนองช้างคืนหรือจริงเนี่ย
คือกิตติศักดิ์เวทกามาอายุสี่สิบสามปีฟาดลำไยแบบนี้
พี่กิติศักดิ์เหรอตัวจริงเลยบอกว่าราคาลำไยมันตกต่ำเหลือหลายจริง
เพราะอะไรโควิดสะกิดส่วนหนึ่งนะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
เป็นกลไกราคาที่มันดิ่งเหวอยู่แล้วลงจีนเขาก็ไม่มารับค่ะ
แต่ลำไยเป็นเรื่องลำไยสดพอลำไยสดลงจีนไม่มารับเป็นลำไยอบแห้ง
ลำไยสดมันก็จะกลายเป็นลำไยเน่าในอีกไม่กี่วันถัดมานะ
เดี๋ยวฟังจากพี่กิติศักดิ์เครียดจริงๆฮะ เตาปิดไม่รับซื้อครับ ครับ ลูก
เราก็ส่งลำไยไม่ได้เนอะเราก็มีผลกระทบ ครับ
ทั้งที่เราทำลำไยออกมาได้คุณภาพแต่เขาไม่รับซื้อ ครับ
เราก็ต้องไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็เลย จะขายจะให้ชาวบ้านมากิน
ก็คนแถบนี้ก็มีลำใจกันทุกคนนะครับเนาะ ครับ
แต่จะไปส่งที่อื่นก็มันยุคโควิดครับมันไปไม่ได้ครับ

เห็นพวงสวยเราก็อยากจะกินเรียกเพื่อนบ้านมากิน
แถวนี้เขาปลูกทุกบ้านแหละเหมือนต้นมะม่วงภาคกลางยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
เรื่องของเรื่องคือราคาต่ำต่ำขนาดไหนโลละสิบบาทเองนะ
ปีก่อนโลละยี่สิบก็ว่าต่ำแล้วปีนี้เหลือโลละสิบบาท
เป็นราคาต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนจริงๆฮะ
ก็เลยมีการประชดชีวิตสักหน่อยฟาดลำไยสักเกลี้ยงต้นเลยครับ ค่ะ